มาถึงเรื่องใกล้ตัวกันบ้างเรื่องของปากท้องแล้วครับ
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับสถานการณ์โลกอย่าง
ยูเครนกับรัสเซียก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกเหมือนกัน

จะมาพูดถึงเรื่องปากท้องบ้านเรา

น้ำมันเอ่ยไข่ไก่ก็ยังตรึงไม่ได้อาหารสัตว์ก็ว่ากันไป
แก๊สหุงต้มค่าไฟในหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องจับตามองนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอขัดจังหวะขัดอารมณ์ท่านผู้ชมที่กำลังเอาใจจดจ่อเรื่อง คดีของแตงโม เดี๋ยวก็จะได้ตามต่อ
แต่ว่าตอนนี้ขอมาขีดเส้นใต้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง ความเป็นอยู่ของพวกเราประชาชน
เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นสัปดาห์ที่ข่าวสงครามรัสเซียกับยูเครนยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ข้อยุติ
หลังจากเปิดฉากสู้รบกันมาแล้วสิบแปดวันแล้วนะครับ
ที่เอามาขีดเส้นใต้ก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าให้ท่านเครียดท่านวิตกจนเกินเหตุ
คาน้ำมัน แล้วมันจะลามไปสู่เรื่องของอาหารการกิน
แต่ว่าถ้าเราตั้งตนอยู่บนความไม่
ประมาท เรารู้เขารู้เราเตรียมรับมืออย่าง
รู้เท่าทัน เราก็จะรับมือกับสถานการณ์ได้
ดีขึ้นอย่างเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์บาง
ฉบับพาดหัวใหญ่ ถึงคิวไข่ไก่ตรึงไม่ไหว
ขอขึ้นราคาด้วยเหตุเพราะต้นทุนอาหารสัตว์มัน
พุ่งสูง อาหารสัตว์แพงเพราะว่าวัตถุดิบ
ที่ใช้ผลิตอาหารสัตว์ เราต้องนำเข้ามาจากยูเครน
มันมาจากรัสเซีย ฉะนั้นพอเขารบกัน
เขาทำสงครามกันการส่งออก
เหมือนปกติทำไม่ได้เพราะถูกบอยคอร์ด
ก็เข้าทำนองว่าของมีน้อยคนต้องการมาก
มันก็ต้องแพงขึ้นโดยธรรมชาติของมัน ราคาไข่
นำร่องมาเป็นตัวอย่างในเรื่องอาหารการกิน
ที่จะยกขบวนพาเหรดขึ้นราคาตามมา อันนี้ก็เตรียมรับมือไว้เถอะ
แล้วที่ต้องนำมาขีดเส้นใต้ ย้ำเตือนกันอีกทีนึง
คือเรื่องของราคาพลังงาน ตั้งแต่ราคาน้ำมัน
ราคาก๊าซและค่าไฟ อันนี้หนีไม่พ้น
มันต้องกระทบเป็นลูกโซ่ตามมา ผมเคยขีดเส้นใต้ให้เห็นภาพไปครั้งหนึ่งแล้ว
เมื่อสัปดาห์ก่อน สัปดาห์นี้ขอนำมาฉายภาพ
ให้เห็นชัดชัดอีกทีหนึ่ง เอาเรื่องน้ำมันดีเซลก่อน
น้ำมันดีเซนถึงรัฐจะอุ้มไว้ไม่เกินสามสิบบาท แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบมันพรวดพราดขึ้นไปอีกมาก
เงินที่กู้มาอุ้มเดี๋ยวเดียวก็หมด อย่าลืมว่าทุกวันนี้เราใช้เงินที่จะไปชดเชย
ไปอุ้มราคาน้ำมันดีเซลวันละเก้าร้อยล้านนะ
เดือนหนึ่งสองหมื่นเจ็ดพันล้านอ่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปนานนาน
จะเอาเงินกู้ที่ไหนมามาสู้ไหว หันไปดูน้ำมันดีเซลที่เราสำรองไว้
เราสำรองไว้ได้ใช้ได้ไม่เกินสองเดือน
ที่สำรองไว้นะ หลังจากนั้นก็ต้องใช้ราคาใหม่
ซึ่งมันจะกระฉูดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าสงครามยังไม่จบ
แล้วยังยืดเยื้อต่อไปอีก คำถามคือรัฐบาลจะทำยังไง
ปล่อยให้ดีเซลขึ้นราคาตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ผลกระทบตามมามันจะเป็นหางว่าวเอาไม่อยู่
สอง น้ำมันตระกูลเบนซิน ตอนนี้ก็พรวดพลาด
ไม่หยุดไม่ยั้งตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก

ไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองอ้าวจะแก้ปัญหากันยังไง
ก็รีบรีบแก้เสีย อย่าเอาแต่พูด
แล้วบางทีก็พูดให้ระคายหูคน
วันก่อนนายก ท่านก็พูดของท่านตามสูบว่าให้ประชาชนช่วย
ประหยัดพลังงานใช้รถใช้ถนนเท่าที่จำเป็น
ก็ถูกโลกโซเชียลออกหมัดสวนสิครับ

ที่ขบวนรถนำนายกรถตามขบวนนายก ที่เดินทางไปโน่นมานี่
แล้วมาย้อนสอนว่าโอ้โห ขบวนยาวเฟ้ย
ทำไมนายกไม่ทำตัวอย่างให้ประชาชนดู ทำไมไม่ทำเหมือนยุคที่
ผลเอกเปรมติลสุรานนท์เป็นนายก ตอนนั้นป๋าเปรม
ขอร้องให้คนประหยัดพลังงานแล้วท่านก็ทำเป็นตัวอย่าง
ให้ดู ประชาชนก็ให้ความร่วมมือ
สถานการณ์ก็คลี่คลายไปได้เยอะครับเอาถัดมาอันที่สาม
ราคาแก๊สหุงต้ม แอลพีจี ตอนนี้เนี่ย
รัฐบาลยังตรึงราคาไว้ที่สามร้อยสิบแปดบาทต่อถัง ถังสิบห้ากิโล
แต่ว่าพอสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมีนา
เริ่มต้นหนึ่งเมษา ก็จะปรับราคา
แต่เขาจะปรับเป็นขั้นบันได ไม่ขึ้นพลวดพลาด
ขั้นบันไดขั้นแรกเนี่ยจะขยับเป็นจากสามร้อยสิบแปดเป็นสามร้อยสามสิบสามบาทต่อถัง
ก็เท่ากับว่าจะแพงขึ้นอีกหนึ่งบาทต่อกิโล
ราคาแก๊สหุงต้มนี่แหละครับคือตัวการต้นเหตุที่จะทำให้ราคาอาหารการกินขึ้นรา
ส่วนใหญ่ก็ขึ้นแบบฉวยโอกาส คือต้นทุนจากแก๊สนิดเดียวเพิ่มขึ้นมา
แต่ขายอาหารการกินขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวผัดขายข้าว
อาหารตามสั่งพลวดพลาดขึ้นมาห้าบาท สภาพที่ว่านี้มันจะหนีไม่พ้น
แล้วจะทำกันยังไง นี่ขนาดรัฐบาลต้องควักเนื้อชดเชยแก๊สหุงต้มกิโลละสี่บาทแล้วนะครับ
ยังต้องตรึงไว้ขนาดนี้ นี่รัฐบาลควักช่วยหกร้อยสี่สิบอ่าหกสิบสี่ล้านบาทต่อวัน
เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพัน ล้าน เพราะวันหนึ่ง เราใช้แก๊สหุงต้มประมาณ สิบหก ล้านกิโลกรัม
เห็นไหมครับว่าอะไรบ้างที่จะเจอตามมาเอ้าถัดมาค่าไฟ
ค่าไฟเดือนเมษาหน้าร้อน ค่าไฟเดือนเมษาหน้าร้อน
พอเดือนเมษาค่าก๊าซหุงต้มขึ้นราคาพอเดือนพฤษภา ค่าไฟก็ตามมา
มันต้องขึ้นคิดว่าจะขึ้นยูนิตละสิบหกสตังค์ตามสูตร
ต้องขึ้นเพราะว่าวิกฤตการณ์พลังงานเนี่ย
มันทำให้ค่าผลิตกระแสไฟฟ้า มันแพงขึ้น
แต่ว่าคนรายได้น้อยที่ใช้ไฟฟ้าบ้านละไม่เกินสามร้อยยูนิตต่อเดือนเนี่ย
อันนี้ค่อยโล่งใจหน่อยเพราะว่ารัฐบาลยังตรึงราคา
ไว้ในอัตราเดิมไปชั่วคราว แต่ทีนี้พอค่าไฟแพงขึ้น
บ้านที่อยู่อาศัยก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นก็เดือดร้อน
โรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้น ราคาสินค้าก็ต้องขยับ
แพงขึ้นตามวัตจักรของมันอ้าวแล้วจะทำกันยังไง
นี่โจทย์อีกข้อหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยคือสภาวะเศรษฐกิจในครัวเรือน
ที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นต่อจริงอยู่ครับ
มันเป็นภาวะที่เกิดกับคนหลายประเทศ ไม่เฉพาะประเทศไทยหรอก
แต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันเจอหนักกว่าหลายประเทศ เพราะว่าประเทศไทยนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพลังงานที่ใช้อยู่
ประเทศที่เขานำเข้าไม่มากเนี่ย เขาก็อาศัยพลังงานในประเทศเขา
มันก็เดือดร้อนน้อยกว่าเรา นี่คือสิ่งที่อยากให้
ฉายภาพให้เห็นได้รับรู้ ซึ่งทั้งหมด
เราฝากความหวังไว้ว่าสงครามรัสเซียยูเครน มันจะจบเร็วและไม่ยืดเยื้อ
แต่ว่าเท่าที่ประเมินกันล่าสุดเนี่ย ดูท่าจะไม่จบ ไม่จบเร็วแล้ว
เพราะว่าข่าวที่เข้ามาคือล่าสุดรัสเซียก็ยังลุกคืบ ตอนนี้ก็ไปโอบล้อมกรุงเคียบไว้
เคลื่อนกำพลกำลังพลไปล้อมไว้แล้วเข้าไปใกล้ทุกที
ได้ยินว่าประมาณ ยี่สิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงตัวเมืองแล้ว
ฝ่ายยูเครน ประธานาธิบดี เซเลนสกี้ เขาก็ประกาศสู้ไม่ถอย
ที่สำคัญคือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ มันเดินทางมาถึงเข้าทำนองว่า
ขิงก็ราคาก็แรง รัฐบาลรัสเซียตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติ
โดยการแบนในการส่งสินค้าสองร้อยรายการไปยังประเทศ
คือไม่ส่งไปยังประเทศที่ไม่เป็นมิตร
อันนี้ก็เจอเข้าไปหมดอะ ก็เลยทำให้สินค้าแพงที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย
ส่วนนานาชาติที่หนุนยูเครน ก็เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียให้หนักเข้าไปอีก
นี่คือภาพสะท้อนที่เห็นล่าสุด ฉะนั้นถ้าสงครามยังยืดเยื้ออยู่อย่างนี้
การเจรจาครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้ผลเด็ดขาด เพราะว่าถ้าให้ได้ผลต้องให้ประธานาธิบดี
ต่อประธานาธิบดีเจรจากัน ซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
สุดท้ายตอนนี้คนคือเดือดร้อนคือประชาชน บ้านเราเนี่ย
หนีไม่พ้นต้องเดือดร้อน ก็เตรียมใจเตรียมตัวรับสภาพ
เพราะนี่คือสงคราม แล้วทุกสงครามที่เกิดขึ้น
ประชาชนคนทั่วไปเดือดร้อนทั้งนั้นครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ อาจารย์พูดถึงเรื่องของสถานการณ์รัสเซียกับยูเครน